ใช่ครับ ตอนแรก
กี้กี้อยากมาด้วยมากเลยเขาชอบละครเวทีมาก
แต่ว่าวันนี้ก็ก็เลยต้องต้องเป็นชายออกมาคนเดียว เพราะว่ากี้ต้องอยู่ดู
อย่างน้องน้องเนี่ยก็แบบดูแลใกล้ชิดแบบ
ใช่ครับคือจริงๆแล้วก็ มีตอนนี้มีพี่เลี้ยงแล้วมาช่วย
ใช่ครับหรือไม่ก็ต้องเป็นคุณคุณปู่คุณย่าตามยายอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งช่วงนี้ใช้บริการคุณคุณปู่คุณย่าคุณตายายบ่อยมากก็เลย
รู้แล้วทำไปเรียบร้อยแล้วหรือยังคะ โอ้โห อยาก
ไม่ได้ไม่ได้มีประโยชน์อะไร
แต่ก็คือคือรู้รู้ว่ามันมันเป็นเรื่องหนึ่งที่
อาจจะมีความสำคัญในชีวิตคู่อยู่
แต่ว่าคือหลังจากนั้นเนี่ย
กี้เขาก็พยายามที่จะแบบดูแลทางด้านอื่นให้ให้สมบูรณ์ขึ้น
เรื่องแบบความเหนื่อยหรือเปล่า
ช่วงนี้ใช่อาจจะในซ้อมละครเวทีด้วย
ก็เลยจะจะไม่ค่อยได้อยู่บ้านเยอะเท่าไหร่

เลยไม่อยาก ต่างฝ่ายต่างเกรงใจซึ่งกันและกัน
คงไม่ได้เหมือนกันนะ คงไม่ได้จริงๆคือตอนนี้มัน ก็อย่าง
ทุกทุกนาทีที่ที่กลับบ้านหรือ
มีเวลาให้กันเราก็จะอยู่กับลูกบ้าง

คือแบบแทบจะไม่ได้มีเวลามานั่งอัปเดตกันด้วยซ้ำว่าทำอะไรกันอยู่

อยากแบบดูว่าเขามีปัญหาอะไรหรือเปล่า
อยากให้ช่วยอะไรหรือว่าเหนื่อยอะไรยังไงบ้าง
ตรงนั้นน่าจะเป็นส่วนที่เราเรายังให้ความสำคัญ

งอนงอนน้อยใจอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีบ้างอะแต่ว่า

ก็คุยกันได้อะประมาณนึงนะ
แต่ว่ามันก็ไม่ได้ไม่ได้แก้ไขอะไร
โดยที่มันไม่ได้รู้สึกว่ามันขาดหายอะไรกัน

ก็โอเคก็ยังไม่ได้ไม่ได้หนักหนาเกินไปเดี๋ยวถ้าหนักมากเดี๋ยว
แสดงว่าตอนนี้มีตรงกลางระหว่างกันแล้วไหม ก็มีครับ
บะหมี่มันก็มันก็คือไม่ได้ถึงขนาดว่า

บ้าง ในนี้เรื่องอนาคตการมีน้องต่อไปคนที่สอง สัญญาอะไรใช่ไหม

เดี๋ยวจะได้เล่าให้ฟังไป

ใช่คือใช่อยากแล้วก็ช่วงหลังๆมาเนี่ย
ที่เริ่มแบบมีแนวโน้ม เพราะว่าเขาเห็นเห็นลูกไปอยู่กับพี่ปริมอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาก็แบบเขาแฮปปี้มากเขาเล่นกันสนิทกันแบบ
เรียกวิ่งเข้าหากอดหอมกันตลอดเวลาแล้วก็รู้สึกว่าเออ
ถ้ามีพี่น้องให้เขาแบบได้ได้เป็นเพื่อนกันจนโตไปเป็นเป็นคู่ขากันไปอย่างเงี้ย
มันน่าจะดีกว่าเขาจะได้ไม่เหงาด้วย
คืออยู่กับพี่ปิมอยู่กับน้องปรางอะไรอย่างเงี้ย
เขาจะ happy กันมากแต่ก็คืออยู่คนละบ้านอยู่ดี
ถ้ามีอีกสักคนหนึ่งมันก็จะได้แบบ

ตอนนี้เริ่มชะงักนิดหนึ่งมีความแบบเอ๊ะเหนื่อยไปหรือเปล่า

ดูท่าทางมิกกับเบนซ์แล้วเขาแบบ ค่อนข้างเหนื่อยเลยแหละ
เพราะว่ามันมันก็อีกแบบหนึ่งไม่เหมือนกับตอนมีคนแรก
พอมีคนแรกมันจะมันเกิดจากความ ตื่นเต้นมัน
ความยังไม่รู้ว่ามันจะต้องทำอะไรแก้ไขอะไรปัญหามัน
มันมันคนละแบบกันเลยกับเวลามีคนที่สอง
เพราะคนที่สองคือเราพอจะรู้แล้วล่ะว่าต้องทำอะไรยังไงบ้าง
แต่ความเหนื่อยนี่ไม่ใช่ไม่ใช่แค่สองเท่านะมันกลายเป็นแบบหลายเท่าตัวเลยแหละ
เพราะว่าอย่างอย่างคนแรกเขาก็จะต้องการความต้องการความสนใจจากเราเป็นเป็นหลักอยู่แล้วล่ะ
แต่ว่าพอมีคนที่สองขึ้นมาปั๊บเราต้อง ต้องไม่ใช่แค่แบ่งเวลาให้เป็น
แต่ว่าต้องมีจิตวิทยาในการที่จะคุยกับคนแรกด้วย

ตาม รอกันต่อไป รอ
กัน หวังว่าคิด
คิดกันอยู่ว่าอาจจะเป็นปีหน้า ปลาย

มีมี plan เริ่ม ปกติพี่ชายก็ยังยุ่งอยู่กับเรื่องงาน ช่วงนี้

ตอนนี้เลยเนี่ยที่ตื่นเต้นมากก็ละครเวที
เพราะว่าไทยไทยห่างจากละครเวทีไปหลายปีเหมือนกันประมาณ
เรื่องที่ทำให้ไทยแบบ มัน
มันมีพลังมีไฟในการที่จะตื่นมาทำงานทุกวันมากเลย

แล้วก็บทที่ได้รับเป็นบทที่ดีมาก